ไปดูภาพเหตุการณ์ที่ร้านอาหารแถวเข้าสารกันหน่อยนะคะ
ปรากฏว่าเป็นการปะทะกันระหว่างตำรวจกับประชาชน
จากการที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มร้านค้าที่เปิดเกินเวลาค่ะ
เนี่ยค่ะคือมันชุนละมุนไปหมดเลยคุณผู้ชม
ในภาพนี้มีทั้งลูกค้าคนที่กำลังดื่มกินอยู่ในร้าน
มีทั้งตำรวจที่เข้าไปจับกลุ่มดำเนินคดี
มีทั้งเจ้าของร้านที่กำลังโต้เถียงอยู่นะคะ
เขาไปจับในฐานะที่ดำเนินคดี
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด

กล้องวงจรปิดหน้าร้านเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ออกมาได้นะคะ
แล้วก็มีการปะทะกันกับผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าร้านจนชุนละมุน
เจ้าของร้านคุณรัตนาวุฒินะคะ
พร้อมทั้งพยานหลักฐานภาพจากวีดีโอวันนี้
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม
ให้ดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้ค่ะ

พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงแต่ว่าเข้ามาแบบนี้จับกลุ่มโดยมิชอบ
เพราะว่าช่วงเวลาที่มาจับกลุ่มเนี่ยตอนนั้นมันสองทุ่ม
กฎหมายระบุว่าไม่เกินสามทุ่ม
แต่ตอนนั้นมันคือสองทุ่มนะคะ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายพนักงานในร้านด้วย
เจ้าของร้านเขาบอกว่านี่ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่สมควร

เพราะว่าร้านเขาถูกจับแค่ร้านเดียว นั้นเนี่ยเขาก็บอกตลอดเวลาตอนนั้นให้ปิดสามทุ่ม เขาก็บอกว่าเออขอให้เคลียร์ทุกอย่างปิดสนิทนะสี่ทุ่ม นะครับแล้วในวันเดียว
วันที่เกิดเหตุนั้น ท่านพอทราบข่าวว่าท่านผอเขตพระนคร ท่านผู้กำกับชนะสงครามพร้อมทั้งฝ่ายปกครอง สตาร์ทเดินที่เข้าสาร คือไล่ทุกร้านปิดนะครับ คือหมายความว่าให้เกรงกลัวว่า
กฎหมายมีนะอย่าทำนะมันเดี๋ยวต้องมีเกิดนั่นนะ
คือตักเตือนเขาแล้วก็ไม่มีการจับกลุ่มแม้แต่คนเดียว
แต่ของผมนี่กองปราบมาได้ตั้งแต่สองทุ่ม
มารอดักผมอุตส่าห์เอาเขาเนี่ย
ไปดูอีกข้างหนึ่งเขามาเดินนั่งอยู่ข้างหน้า

นี่ก็เป็นการกลับมาแจ้งความนะคะ

ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนชนะสงครามเนี่ย

ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัดหรือเปล่า
ขณะที่ผู้กำกับการตำรวจนครบาลชนะสงคราม
บอกว่าเจ้าของร้านพนักงานและลูกค้า
ที่ได้รับความเสียหายจากปฏิบัติการนี้เนี่ย
สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับชุดจับกลุ่มได้ตามสิทธิ์
แล้วตอนนี้ก็แจ้งไปที่ต้นสังกัดของชุดจับกลุ่มแล้ว
อยู่ระหว่างเตรียมเข้าชี้แจงค่ะ